ประทับใจไม่รู้ลืมจริงนะคะคุณผู้ชมรัสเซโครค่ะนะคะ
ดาราฮอลลีวูดเนี่ยคือเขามาถ่ายทำหนังที่บ้านเราใช่ไหม

ความประทับใจหลายคนไปเห็นแล้วก็บอกโอ๊ยลุงหงีรักตายเลย
นี่ค่ะคือมีการทวิต
เขาชอบเล่นทวิตเตอร์เขามีการทวิตภาพนะคะ
แล้วก็มีการนี่นี่สถานที่ท่องเที่ยวหลายที่ในประเทศไทยเลย

ไม่ ไม่กวน อันนี้กวน

แล้วฝรั่งจะรู้ได้ไงว่าอันนี้มันเป็นประเด็นอยู่

นี่นี่สี่ภาพสวยหมดสวยหมดนะคะ
แล้วนี่แปลเป็นภาษาไทยเขาบอกว่าหนึ่งพฤศจิกายนนี้ประเทศไทยจะเปิดประเทศแล้ว
เปิดรับนักท่องเที่ยวที่ฉีดวัคซีนครบสองโดสสองเข็ม
พูดอย่างนี้เหรอ ใช่จาก สี่สิบหก ประเทศ
พร้อมกับมาตรการกักตัวระยะสั้นไปเที่ยวประเทศไทยกัน
ประเทศไทยเป็นประเทศที่สวยงามน่าสนใจน่าตื่นเต้น
ผู้คนอบอุ่นให้การต้อนรับ
ได้เวลากลับมาท่องเที่ยวประเทศไทยแล้ว
ยอดมาก น่า รักมาก เลย อะ ใช่ ใช่ ค่ะนี่ ค่ะประทับ นี่ เขาทำ เสมือนหนึ่ง เป็นทูตการท่องเที่ยวให้เรา ฟรีๆเลยนะ เออเฮ้ยจริงเหรอ เฮ้ยน่ารัก มากฮะ
คือเขาคงประทับใจประเทศไทยมาก
ส่วนหนึ่งพออยากจะถ่ายทอดความประทับใจ
ก็เลยกลายเป็นว่าทวิตแบบนี้แล้วคือคนติดตามเขาเยอะมากเลยนะฮะ
แฟนคลับเนี่ยไปเม้นต์นะบอกว่าโอ้โหอย่างนี้รักตายเลย
ใช่ น่ารักมาก นะ นะลุงค่ะ